นำแล้วกันนะครับที่วัดแห่งนี้ที่ผมชอบมาก
วัดหว่าง วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมฮะ
ไปกันที่นั่นแล้วเนี่ยบรรยากาศเป็นอย่างไร
ก็ตามภาพที่เห็นครับโอ้โหวัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
คนเดินทางไปกันเยอะเพราะเขามีความเชื่อเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ว่าจะให้โชคให้ลาบเนี่ยไปหมดทุกจุดแล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นหยดน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนตะทองนิ้วราย
แล้วก็จุดพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ญาติศรีปฐุมา

คุณผู้ชมแต่สิ่งที่น่าสนใจอย่างมากคือตรงนี้
กุมารน้องก้าวเลิฟเลิฟ
บอกเลยว่าดังมากนะเขาบอกเขาบอกอย่างนี้น้องใบตอง
หลังจากมีนักเสียงโชคมาจุดประทัดแก้บนไงมันเลยดัง
เสียงดัง ใช่เสียงดังโอ้โหแล้วไม่ได้จุดนัดสองนัด
หลายนัดเลย ก็ต้องดังอะค่ะ จุดเป็นแสนนัด
ดังดัง ที่ดังเพราะว่ามาจุดประทัดแก้
บนแปลว่าต้องขอพรและสมหวัง อ่านั่นไง
สิ่งนั้นทำให้หลายคนนั้นต้องมาที่นี่คุณผู้ชมฮะ
แล้วการที่มาขอพรน้องก้าวกุมารเลิฟเนี่ยนะฮะ
อย่างหนึ่งที่ต้องทำมากระซิบหูอย่างที่เห็นนี่แหละ
แล้วเรื่องของเรื่องคนที่มาแก้บนก็ไปถามนะว่าเอ๊ะมาแก้บนเนี่ย

คนนั้นนะที่เขามาแก้บนเขาบอกว่าถูกรางวัลประมาณสักสามสิบล้านได้
อะไรนะ สามสิบล้าน สามสิบล้านค้าหรืออะไร สามสิบล้านบาทนี่แหละ
จริงเขาว่าอย่างนั้นนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะไปแล้วจะได้
อะไรยังไงนะเออเอาแต่เนี่ยวิธีการอย่างที่เห็น
กระซิบข้างหู เอออยากจะได้อะไรขอให้ถูกรางวงรางวัลอะไร
ลองไปกระซิบข้างหูแบบนั้นดูนะฮะแล้วคุณสังเกตชุดทหาร
เสื้อทหารเต็มไปหมดเลยถ้าทางน้อง น้องก้าวกุมารเลิฟเนี่ยนะ
น่าจะชอบทหาร ใช่ก็จะมีพวกชุดทหารของเล่นเด็กรถตักดิน
หรือว่าจะมีน้ำนงน้ำแดงอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
ก็จะเป็นของที่นิยมไปแก้บนกันนะคะ
รวมไปถึงฮอตฮิตมากก็คือประทัดนั่นเอง

คือไปผมไม่ว่าหรอกไปกันได้แหละ

แต่ยังไงซะคุณมีสเปรยแอลกอฮอลไหม
ลองฉีดเช็ดกันก่อนแล้วกัน

สวมกันตลอดเวลากระซิบแบบใส่หน้ากากอนามัยได้
อย่างนี้ดีกว่า ปลอดภัยด้วยนะคะไป